เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นกล้องหน้ารถ
คำถามคือแค่นี้ถึงขั้นจะฆ่าจะแกล้งกันเลยหรือ

ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะล้อมหน้าล้อมหลัง
แล้วจะมาทำร้ายคุณปู่วัยเจ็ดสิบปีค่ะคุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน
ลำลูกกาแดนเถื่อนมันกลายแบบนี้ไปเป็นแบบนี้ซะแล้วนะคะ
กล้องวงจรปิดคุณผู้ชมค่อยลำดับดูไปนะ

เห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เป็นวัยรุ่นเห็นไหม
หนึ่งคนใช่ไหมอุ้มลูกเล็กมาด้วยอะแต่เอาลูกวางไว้ที่พื้นอะ

แล้วเนี่ยคนที่เขาขับรถกระบะนะฮะข้างคนขับลงมาพยายามจะเคลียร์

เป็นคุณย่าก็เป็นแฟนของคุณปูนี่แหละค่ะเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยลักษณะคนในรถคือคุณปู่วูลูกศรสีเขียวลงมา
พร้อมกับอะไหล่ที่เป็นลักษณะคือเป็นประแจค่ะ
ในมือนะ สุดท้ายค่ะผู้ชายลูกศรสีแดงเนี่ย นี่มาแล้ว
โอ้ยคุณคะนั่นค่ะ ไปเรียกพวกมาแล้วไปเอามีดมาค่ะ ควักอะไรออกมา ว้า
ไปเอามีดมาจะเข้าไปทำร้ายคุณปูนี่เห็นไหม
ไปตามพวก นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ
นี่ไงเอาขวดน้ำนะคะปลาไปที่กระจกรถ
กระจกรถด้านหน้า ร้าวค่ะ ครับ
ลำดับภาพให้เห็นพฤติกรรมพฤติการของวัยรุ่นกลุ่มนี้
ชัดเจนเลยนะคะชี้พิกัดกันอีกรอบหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำลูกกาปฐุมธานีค่ะ
คือภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยสามารถบันทึกเสียงไว้ได้ด้วยนะคะ
ผู้หญิงในรถเนี่ยตอบกลับกลุ่มผู้ชายไปบอกว่าก็พี่เปิดไฟสูง
ก็เลยมองไม่เห็นบอกไปแล้ว
แต่ผู้ชายคนที่อุ้มเด็กไม่ยอมฟังเนี่ย
คุณผู้ชมมีการถอยชนกันด้วยนะคะ
ผู้ชายคนที่ขี่แล้วมีเด็กซ้อนท้ายเนี่ย
จะเข้าไปทำร้ายคุณปูคนที่เป็นคนขับรถกระบะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมตามภาพเลย
คือภาพอาจจะมองไม่เห็นแล้วนะกล้องวงจรปิดอาจจะไม่ได้จับได้แล้วนะ
วิ่งตามไปทุบรถวิ่งตามไปเรียกให้คุณปูเนี่ยลงมา
ไล่ไปนะคะไล่ไปคือไม่ยอมเลิกราค่ะตะโกน
คือคุณปู่ก็ตอนนั้นคือไม่ไหวแล้วค่ะจวนเจียนและจวนตัวแล้ว
ตะโกนบอกว่าขอโทษขอโทษขอโทษ ก็บอกแล้ว
แต่ไม่วายค่ะกลุ่มนี้เขาก็ตามมาอีกนะคะ
คือคนที่โพสต์เนี่ยเป็นหลานหลานบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ปู่เอาคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็กล้องหน้ารถเนี่ย
ไปแจ้งความไว้แล้วแต่คดีไม่คืบก็เลยให้หลานเนี่ยเอาคลิปภาพเนี่ยนี่ไง
มาฟ้องชาวเน็ตกันหน่อยช่วยหน่อยได้ไหมพลังโซเชียล
ช่วยขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้มันมีความคืบหน้าหน่อยได้ไหม
หลานโพสต์เรื่องราวแล้วก็เล่าบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
นาฬิกาสิบห้านาทีก็คือทุ่มสิบห้านาที
คนขับคือปู่ของเธออายุเจ็ดสิบปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่ปู่กำลังขับรถจะกลับเข้าบ้าน
ได้สวนกับรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง

บวกกับรถเองก็มีปัญหาคือ

รถมันจะเสียงดังแล้วเครื่องมันจะสาย
วัยรุ่นเนี่ยที่ขี่มอเตอร์ไซค์สวนมาแล้วก็เปิดไฟสูงเนี่ย
เข้าใจผิดคิดว่าปูเนี่ยจะขับรถไล่ชน

นี่ไงคุณวัยรุ่นเข้าใจผิด
คิดว่าปู่จะขับรถไล่ชน
จริงไม่ใช่คือรถมันก็เก่าแล้ว
เวลาเข้าเกียร์เนี่ยเสียงมันดังเครื่องมันสายด้วย
ก็ลักษณะคิดว่าปุ๋ยเบิ้ลเครื่องใส่เขามั้งนะคะ
ทีนี้ผู้ชายคนดังกล่าวที่ขี่มอเตอร์ไซค์ขับ
เปิดรถเปิดไฟสูงเนี่ยนะคะไล่ตามมาจะหาเรื่อง
ถีบรถทุบรถพยายามที่จะมาทำร้าย
ปู่แกก็เลยหยิบเหล็กหมุนยางอะไหล่มาป้องกันตัว
หลานบอกแบบนี้นะคะแต่ทางคู่กรณีไม่ยอมค่ะ
ไปเรียกพวกมาประมาณห้าถึงหกคน
พร้อมกับมีมีดนะจะเข้ามาฟันปู่ด้วย
ขณะที่ปู่กำลังจะถอยหนีปรากฏว่า
คู่กรณีไปตามรถเก๋งสีดำกลุ่มเดียวกันเลย
มาขับประกบปิดท้ายไว้ไม่ให้ปู่หนี
ย่าอายุเจ็ดสิบปีค่ะพยายามเข้าไปห้ามแต่ก็ไม่เป็นผล
ฝ่ายนู้นฝ่ายคู่กรณีข่มขู่บอกว่า

เดี๋ยวจะดักรอที่ปากทางเข้าหมู่บ้านไม่ให้กลับเข้าบ้าน
ไม่ให้ใช้ชีวิตตามปกติคุณเป็นใคร
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาคมจนตอนนี้

ยี่สิบเก้าผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์
ปู่และย่ายังไม่กล้ากลับเข้าบ้าน
เพราะกลัวถูกทำร้ายตามคำข่มขู่
เนื่องจากว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มอันทภาณในพื้นที่
แม้แต่พ่อแม่ผู้ปกครองของวัยรุ่นกลุ่มนี้
ก็เห็นดีด้วยกับลูกกับหลานเพราะอะไร
เพราะหนึ่งไม่ห้ามแถมยังมาไล่ตีปู่กับย่าของเขาด้วยอะ

หลังจากนี้เธอปู่และย่าวางแผนกันเอาไว้
บอกว่าเดี๋ยวจะย้ายบ้านแล้วไม่ทนหรอกค่ะอยู่ไม่

เดี๋ยวจะย้ายบ้านที่สำคัญเพราะอะไร
กับตำรวจแล้วมันก็ไม่คืบ เงียบไปอะ
ขณะที่คุณปู่ของเธอก็คือคุณสุรพลวัฒนพลอายุ เจ็ดสิบ ปี
หมู่บ้านมาเกือบยี่สิบปีแล้ว
ก็ไม่คิดหรอกนะคะว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ถึงขั้น
จะฆ่าจะแกล้งกันเลยนะคะคุณผู้ชม
เอาล่ะฟังเสียงคำขอโทษจากคุณปู่กันหน่อยนะ

ไม่น่าจะรุนแรงถึงขนาดนี้

แล้วก็ เจ็ดสิบแล้วครับ

ตำรวจในท้องที่ที่รับผิดชอบก็คือ
ตำรวจสพคูคศบอกว่าตอนนี้รู้ตัวแล้ว

อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อออกหมายเรียกมาให้ปากคำ
คือเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากพฤติกรรมกล้องวงจรปิดที่จับไว้ได้เนี่ย
ข้อหาแรกที่โดนเลยคือหนึ่งทำให้เสียทรัพย์
แล้วต้องไปสอบปากคำด้วยนะคะว่ามีการข่มขู่จริงหรือไม่อย่างไร
ถ้าเกิดว่าไปข่มขู่แล้วทำให้ผู้เสียหายเกิด การตกใจกลัว
แล้วไม่กล้าเข้าบ้านเนี่ยแน่นอนว่าจะถูกดำเนินคดีข้อหาอื่นด้วยนะคะ
คือลักษณะเนี่ยก็อันทภาณแล้วค่ะนะ

ใช่แล้วคนแก่สองคนปู่กับย่าอายุเจ็ดสิบแล้วคุณ